เรามาก่อติดเรื่องของคดีหวยสามสิบล้านกันทั้งเบรก
รวมทั้งเรื่องของการวิเคราะห์จากคุณสุภาพด้วย
มาดูว่าอีกแค่วันเดียวจะเป็นยังไง
ก่อนอื่นมาเริ่มดูที่เรื่องของคดีกันก่อนคุณผู้ชม
ให้กับพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
รับทราบข้อมูลแล้วเพื่อเตรียมใช้แถลงข่าว
อย่างเป็นทางการวันพรุ่งนี้เวลาประมาณสิบสามนาฬิกา
ที่ห้องประชุมศรียานนท์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานในการแถลงสรุปคดีครับ
พยานหลักฐานในขณะนี้ก็ถือว่าคดีค่อนข้างจะครบถ้วนสมบูรณ์
และพร้อมที่จะแถลงข่าวให้กับสื่อมวลชนและประชาชนติดตามข่าวในวันพรุ่งนี้
ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวว่าเช้าวันนี้พนักงานสอบสวนกองกำกับการห้ากองบังคับการปราบราม
จะเดินทางไปนำพยานหลักฐานรายงานต่อสารอาญาเพื่อขออนุมัติออกหมายจับผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องนั้น
ยืนยันว่าวันนี้จะยังไม่มีการขออนุมัติศาลออกหมายจับ
แต่ว่าขั้นตอนดังกล่าวจะเริ่มในเช้าวันพรุ่งนี้
โดยมีพลตำรวจตรีมัยตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการปราบราม
พร้อมด้วยคณะพนักงานสอบสวนจะเดินทางไปรายงานข้อมูลพยาหลักฐานด้วยตัวเอง
ซึ่งพยานหลักฐานที่ตรวจสอบคาดว่าจะสามารถชี้แจงให้กับสารรับทราบ
เสร็จสิ้นทันก่อนการแถลงข่าวนะครับ
ทางนี้มีรายงานว่าวันพรุ่งนี้พนักงานสอบสวนจะขออนุมัติศาลอาญาออกหมายจับผู้ต้องหาสองคน
โดยทั้งสองคนนี้เป็นพลเรือน
ส่วนการดำเนินคดีกับตำรวจที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลหลักฐานเพื่อในการดำเนินคดีต่อไปครับ
ช่วงนี้เราไปก่อติดในพื้นที่ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปแล้ว

ติดตามพร้อมกันกับคุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ความเคลื่อนไหวคดีหวย สามสิบ ล้านที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
วันนี้ครูปรีชาไคร่ครวนยังคงเดินทางมาสอนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนตามปกตินะครับ
โดยเมื่อเช้าเองก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนที่หน้าบ้านนะครับ
แสดงความมั่นใจว่าหวยเนี่ยยังเป็นของตัวเองนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าวันนี้ไม่ได้มีความกังวลใด
หากมีหมายจับตามกระแสข่าวจริงๆเนี่ยก็จะไปรายงานตัวพร้อมกับทนายความ
แล้วก็พร้อมสู้คดีด้วยแล้วก็บอกด้วยนะครับว่าวันนี้มีกำลังใจดีๆนะครับ
เดี๋ยวไปดูภาพเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับที่ผู้สื่อข่าวไปรอสัมภาษณ์
ครูปรีชาไคร่ครวนอยู่บริเวณหน้าบ้านนะครับ
อยู่ในอำเภอเมืองกาญจนบุรีก่อนที่คุณครูเนี่ยจะออกไปสอนที่โรงเรียนตามปกติ
วันนี้คุณครูใส่ชุดผู้บังคับบัญชาลูกเสือด้วยนะครับเพราะว่าเป็นหัวหน้ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน
ครูปีชาก็ยืนยันนะครับว่าไม่กังวลไม่เครียดแม้ว่าผลการสอบสวนคดีหวยสามสิบล้าน
จะออกมาเป็นฝ่ายตรงข้ามนะครับซึ่งได้เตรียมหลักฐาน
ก็ทนายความเนี่ยเตรียมไว้เรียบร้อยพร้อมที่จะสู้คดีแล้ว
บอกด้วยนะครับว่าหากมีหมายเรียกหรือว่าหมายจับในวันนี้เนี่ยยืนยันไม่หลบหนีแน่นอนนะครับ
จะไปรายงานตัวก็จะไปพร้อมกับทนายความให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อย่างเต็มที่
ที่ไม่กลัวหมายจับเนี่ยครูปีชาบอกว่ายังมั่นใจว่าเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ตัวจริงพร้อมกับพิสูจน์
พร้อมที่จะพิสูจน์ทรัพย์ของตัวเองทุกขั้นตอน
ถึงตอนนี้นะครับก็ยังเชื่อมั่นการทำงานของตำรวจว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับ
ส่วนจะแถลงข่าวเปิดใจหลังตำรวจแถลงสรุปผลทางคดี
พรุ่งนี้หรือไม่จะขอปรึกษาทนายอีกครั้งแล้วก็ยังบอกอีกว่าตอนนี้เนี่ยมีกำลังใจเยอะมากๆ
แล้วก็มีคนเขียนจดหมายมาให้กำลังใจด้วย
ในตลาดเรซิตี้ก็ยืนยันนะครับว่าไม่เป็นความจริง
ไม่เคยปล่อยเงินกู้แค่มีเงินใช้ไป
เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยก็พอแล้วนะครับส่วนที่มีคนวิจารณ์ว่าครูซื้อลอตเตอรี่ไม่เหมาะสมหรือไม่
ก็ชี้แจงนะครับว่านี่เป็นการช่วยเหลือสนับสนุนรัฐบาล
ดีใจอีกอีกด้วยนะครับที่มีส่วนช่วยช่วยรัฐบาลเนี่ยบำรุงประเทศที่ผ่านมาถ้าถูกรางวัล
ก็จะนำไปเป็นทุนการศึกษาให้กับคนยากจนบ้างก็ส่วนใหญ่จะเอาไปเพื่อส่วนรวมนะครับ
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนที่ครูปรีชาให้สัมภาษณ์เมื่อเช้านี้ครับ ตอนนี้มัน
ก็ยินดีครับก็ไปครับ ไปรายงานไปรายงานตัวตามสิ่งที่มีมา
แต่ตอนนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติยังไม่ได้แถลงครับ ดังนั้นเนี่ยถ้ามีหมายจับมาหรือยังไงมา
ก็เป็นหน้าที่ของต้องปรึกษาทางด้านทนายอีกทีหนึ่งครับ ดีใจนะครับ
ถ้าย้อนเวลากลับมาได้ก็ดีใจภาคภูมิใจที่เรามีส่วนหนึ่งในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
มีส่วนช่วยรัฐในการบำรุงประเทศ แล้วก็ การซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหลายๆท่านเนี่ย
จะลงข่าวว่าครูชอบเล่นการพนันนะครับ ขอเรียนแจ้งตรงนี้ว่าการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
เป็นการช่วยรัฐแล้วก็สิ่งที่ถูกรางวัล ส่วนใหญ่ผมจะเอามาให้ทุนนักเรียนนะครับ
แล้วก็ให้ทุนคนยากคนจน ไม่ได้เอามาส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้มาใช้ในครอบครัวครับ
จะให้ทุนนักเรียนมากกว่าบอกเจ๊เกียวปล่อยเงินกู้ วันนี้ออกมาอีกแล้วครูปรีชาปล่อยปล่อยเงินกู้
ครูอะไม่มีรายได้จะต้องปล่อยเงินกู้แล้วครับ มีรายได้เดือนเดือนหนึ่งใช้ในครอบครัวก็พอแล้วครับ
ครูปรีชาก็ยังบอกด้วยนะครับว่าคงคอนเซปต์เดิมครับเรื่องจริงของจริงไม่ต้องกลัว
จากนั้นก็บอกกับสื่อมวลชนนะครับว่าเดี๋ยวจะไปทำธุระอยู่ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่ตัวเองสังกัดอยู่ก่อนนะครับ
แล้วก็จะไปสอนตามปกติก็ฝากบอกด้วยว่าเดี๋ยวรอตำรวจแถลงพรุ่งนี้เนี่ย
เดี๋ยวมาคุยรายละเอียดกันต่อว่าจะทำยังไงต่อไปนะครับซึ่งจากการตรวจสอบก็พบว่า
ครูปีชาวันนี้เดินทางมาถึงโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับก็เข้าไปสอนข้างในอาคารเนี่ยนะครับ
ตามปกติ ตอนนี้ยังไม่มีรายงานนะครับว่ามีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานใดอ่า
อาจจะเป็นนำหมายเชิญหรือว่าหมายเรียกต่างเนี่ย
มาติดต่อแต่อย่างใดนะครับนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุด
คดีหวยสามสิบล้านอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ
ครับขอบคุณคุณยุธยานะฮะประโยค